คุณผู้ชมนับจากนี้ไปเนี่ยจะมีทุกวันนะ
เที่ยวบินที่รับคน ไทยกลับ มาจาก อิสราเอล อ่า ใช่ ใช่
เมื่อวานนี้ครับสองร้อยสิบเอ็ดคนครับ
เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนขอเดินทางกลับใน๑หกสิบสองคน
แล้วก็ซื้อตัวกลับมาเองสี่สิบเก้าคน
มาถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิครับ

เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็มาถึงที่สุวรรณภูมิ

พอมาถึงครับก็มีเจ้าหน้าที่จากกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
มาตรวจคัดกรองสภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจ
จากนั้นกระทรวงแรงงานก็ตั้งจุดอำนวยการ

กองทุนสำหรับแรงงานครับแล้วก็จัดเตรียมรถบัสมาเลย
นี่มีถ่ายรูปกันเป็นหมู่คณะนิดหนึ่ง ค่ะ
แล้วก็พาไปขึ้นรถบัส รถบัสเนี่ยก็รอรับแรงงานที่ยังไม่ได้เดินทางกลับภูมิลำเนานะ
แล้วไปส่งไหนอะไปส่งที่สถาบันบำราศนราดูรก่อนครับ
แล้วก็บ้านมิตรมัยตรีดินแดง ส่วนใครที่ญาติมารออยู่แล้วอะ
แล้วต้องการจะกลับภูมิลำเนาก็กลับได้ทันทีเลยนะ
หนึ่งในแรงงานไทยที่กลับมาครับเล่าให้ฟังว่า
เขาทำงานอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยหนึ่งปีสามเดือน
จุดที่เขาทำงานอยู่ห่างจากกาซ่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตร
ก็ไม่เยอะไม่เยอะคือถ้ามีเสียงขีปนาวุธมีระเบิดอะไรก็พอจะได้ยินล่ะ
แคมป์เขาเนี่ยอยู่กันสิบหกคนแต่ไม่มีใครเป็นอันตรายเลยครับ
เช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคมคุณผู้ชมวันที่กองกำลังฮามาสเนี่ยเปิดปฏิบัติการ
แล้วมีการยิงถล่มกันในจ้างให้พวกเขาไปหลบในหลุมหลบภัยเลย

ดูแลดีไม่มีนะไม่มีบังคับทำงานเนี่ย
ก่อนที่นายจ้างจะพาพวกเขาอบพยพไปเมืองอื่นเลยฮะ

ถานการณ์ดีขึ้นหรือว่าสงบลงแล้วเนี่ย

และช่วงตีสามครึ่งที่ผ่านมาครับคุณผู้ชม
มาถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิแล้วด้วยนะครับ